รังมดแดงรังเบอร์เริ่มเลย
อยากได้รังนั้นน่ะจะต้องเรียกคนงานมาให้ช่วยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันบ้านรังแบบนี้นะไข่มดแดงต้องใหญ่แน่นอนเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ฮิตก็ไข่มดแดงนี่แหละค่ะอาหารชั้นเลิศอาหารชั้นสูงโปรตีนสูงกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้อุณหภูมิก็สูงเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยมีพื้นที่ไหนร้อนพื้นที่ไหนฝนกันบ้างนะคะ
จะสังเกตเห็นชัดเจนนะคะว่าประเทศไทยตอนล่างฝั่งอันดามันจะมีเมฆปกคลุมหนาทึบ
จนขนาดว่าจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเหลืองจนกระทั่งเป็นส้มและแดงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แปลว่าบริเวณดังกล่าวนะคะก็มีเมฆปกคลุมเยอะประกอบกับพื้นที่นั้นเป็นทะเล
ทะเลเนี่ยจะสะสมความร้อนจึงก่อให้เกิดพายุฝนและคาดว่าคืนนี้จนไปถึงพรุ่งนี้
จะมีพายุในฝั่งทะเลบริเวณหัวเกาะสุมาตราด้วยและส่งผลกระทบต่อภาคใต้
ส่วนพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมีหย่อมความร้อนนะคะก็คือมวลอากาศต่ำนั่นเอง
ก็ปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับว่ามีลมมาปะทะคือมีลมใต้
ทำให้ทั่วประเทศนะคะมีโอกาสเกิดฝนแต่ไม่ใช่ฝนหนักไปซะทุกที่
บางพื้นที่ก็ร้อนจัดร้อนจีดังโมเดลที่เห็นนี้
แต่บางพื้นที่ก็จะมีครึ้มมีฝนตกลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ
ถ้าดูจากโมเดลนี้อาจจะแบบสับสนเล็กน้อยว่าเอ๊ะมันดูกันยังไง
ดูเป็นเส้นขาวนั่นแหละค่ะนั่นก็คือเป็นลักษณะของทิศทางลม
คือสังเกตว่าลมเนี่ยค่ะลมทางด้านอันดามันเนี่ยพัดเสยขึ้นไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้
พรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมภาคใต้จะมีฝนค่อนข้างหนัก
วันนี้เริ่มก่อตัวมาแล้วนะคะแถบตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปเลยค่ะ
ถ้าหากว่าดูจากโมเดลนี้เราก็จะพอเห็นนะคะนี่คือช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นค่ะ
บางสะพานประจวบนะคะท่าสารานครศรีธรรมราชลงไปถึงหาดใหญ่สงขลา
ก็จะมีฝนตกค่อนข้างมากกว่าพื้นที่อื่น
ส่วนพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก็จะตกเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม
ก็เฝ้าระวังกันต่อไปเพราะว่าระยะนี้เป็นทีของภาคใต้ที่จะเจอฝนนะคะ
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่เจอกับปัญหาภัยแรงอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูหน่อย
เพราะว่านักข่าวในพื้นที่เราก็ส่งข่าวส่งข้อมูลมาให้
ก็คือเรื่องของปัญหาไฟไหม้นั่นเองนะคะ
เป็นไฟไหม้ที่เกิดในช่วงหน้าแรงมาจากอากาศแห้งเศษใบไม้ก็แห้งกรอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าหากมีปัจจัยอะไรมันก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่าย
เพราะฉะนั้นขอเตือนกันนะคะว่าอย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงข้างทาง
เพราะนี่เป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้
อย่างที่เห็นนี่คือถนนหน้าโรงบ่มยาสูบเก่าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
พี่ปรายศนีย์ท่านหนึ่งนะคะขับรถผ่านมาเจอไฟไหม้ย่าข้างทาง
ก็รีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยดับไฟ
พร้อมทั้งแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เรียกว่าช่วยอาสาจนไฟสงบ
ทั้งที่ยังสวมชุดสวมหมวกกันน็อกสวมชุดบุรุษปรายศนีย์อยู่เลย
หลายคนก็เลยชื่นชมในน้ำใจและจิตอาสาของทุกคนนะคะ
มาช่วยดับไฟป่าป้องกันการลุกลามบานปลายนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็สลดหดหูใจนะคะคุณผู้ชมต้องฟื้นฟู
สิ่งแวดล้อมอีกยาวเลยนะคะ ส่วนที่จังหวัดตากค่ะตอนนี้
อุณหภูมิสูงสุดถึงสี่สิบองศาเรียกว่าร้อนระอุร้อนละลายกันที
เดียวค่ะชาวบ้านก็เลยต้องหาวิธีคลายร้อนวิธีการก็คือลง
เล่นน้ำปิงนี่แหละค่ะที่บริเวณหาดทรายทองเมืองเมืองตากใน
ตำบลป่ามะม่วงไปกันยกครอบครัวเลยค่ะเด็กนะคะลูก
หลานก็ไปเล่นกันโดยที่มีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะน้ำที่ไหลอยู่ในแม่น้ำปิงนี่นะคะเป็นน้ำที่ปล่อย
ลงมาจากเขื่อนภูมิพลเพราะฉะนั้นทั้งใสเย็นและยังมีหาด
ทรายสีขาวทอดยาวให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนกันด้วยนะคะ
หมาก็ลงไปล่องเรือด้วยนะคะก็ดูเรื่องของความเรียบร้อย
ความเพลิดเพลินสนุกสนานไปเที่ยวก็ดูแลความปลอดภัยส่วนตัว
แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะล้างมือบ่อยดูแลสุขภาพตัวเอง
ให้ครบองค์รวมนะคะเพื่อความแข็งแรงไม่ว่าจะสภาพอากาศ
เปลี่ยนแปลงหรือโรคภัยไข้เจ็บไวรัสมาเราก็ยังจะสามารถสู้
ได้นะคะส่วนใครอยากจะแย่ไข่มดแดงกินอาหารชั้นเลิศนะคะ
ที่ฉันบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ยอดฮิตแล้วก็ราคาสูงทีเดียว
ค่ะเป็นโอกาสของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสานกัน
ด้วยดิฉันลาไปก่อนแล้วกันนะคะรังนั้นน่าสนใจจริง
ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มาพี่มาเร็วเร็วเอานะลัง
เลย อู้ตีเบาสิแม่ กันมาแล้วยุบหมด